คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นร้อนที่คนพูดถึงกันมากในโลกออนไลน์วันนี้นะคะ
เขาโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์ภาพเป็นแบบภาพสีส้มอะนะคะ
แล้วก็ใต้โพสต์เนี่ยก็จะมีแฮชแท็กเยอะเลยอะแฮชแท็กคอสั้นแฮชแท็กคางทูมขออภัยนะคะ

คือถ้าดูตามสีที่เขาใช้เนี่ยมันก็พอจะนิยามความหมายได้ว่าสื่อไปถึงใคร
ใช่ค่ะเพราะว่าคำนี้มันรู้อยู่แล้วไงเป็นข่าวอยู่ไงค่ะ
เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วก็ที่เจอทางอะไรว่านี่คืออาจจะไปเจอแถวสนามบินหรือยังไง

ทีนี้ค่ะก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะ มีคนไปกดไลค์ก็แยะ
แต่ว่าทีนี้คนที่ไปแสดงความคิดเห็นบางคนเนี่ยเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วเป็นคนดัง
คนมีชื่อเสียงเช่นมีคุณทาทายัง
นี่คนนี้แหละเนี่ยคือแบบคนที่แบบเฮ้ย
รบกวนด้วยค่ะ มีคุณน้องอีฟพุทธธิดาลูกอาต้อยเศรษฐา อืม
ไปตอบว่าไม่น่ารอดนะ อืม มีคุณพีชพีชพล
ทีเนี้ยโอ้โห คนก็ไปถล่มเยอะเลยเนี่ยสามีของคุณทาทาก็ไปโพสต์ข้อความเหมือนกันว่า
ร่วมลงขัน ก็มีคนไปถล่มไอจีของบุคคลเหล่านี้เยอะเลยนะคะ อืม
แต่คนที่เขาไปถล่มไอจีของดาราเหล่านี้เขาบอกว่า
ทำไมไปสนับสนุนเรื่องของความรุนแรง เพราะโพสต์ที่เขาโพสต์เนี่ยอืม
โพสต์ว่าดักตบอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องการเมือง
แต่เป็นเรื่องเหมือนกับว่าทำไมดาราเหล่านี้ไปสนับสนุนความรุนแรงอืม
ทีนี้ค่ะดาราเหล่านี้ก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
คุณทาทายังตอนแรกเนี่ยยังติดต่อไม่ได้บอกว่าอยู่ต่างประเทศ
แต่ว่าล่าสุดชี้แจงแล้วนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครับ
อีฟพุทธธิดาก็ชี้แจงบอกว่ารู้จักแล้วก็สนิทกับเจ้าของไอจี
ที่ไปโพสต์เนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเลย
แซวเจ้าของไอจีเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะไปตบใครอยู่แล้ว
ส่วนคุณพีชพีชพล ก็ออกมาบอกบอกว่า รู้จักกับเจ้าของไอจีแล้วก็สนิทกัน
ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือว่าเรื่องของความรุนแรงอะไร
และคุณพีชพีชพลติดแฮชแท็กด้วยว่าผมไม่สลิม
ทุกคนก็ออกมาตอบนะคะออกมาชี้แจงและออกมาขอโทษ
ทีนี้ค่ะคนที่ถูกพาดพิงถึงโดยตรงเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ใช่ครับ โดยเฉพาะคุณช่อนะฮะ คุณพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
บอกว่าได้เห็นข่าวนี้แล้วซึ่งโพสต์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เป็นของคนนั้นที่ต้องรับผิดชอบขณะเดียวกันส่วนตัวยอมรับว่ารู้สึกอึดอัด
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับจ้องไปหมดยอมรับว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาพยายามทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการอภิปรายในสภา
แต่ไม่มีใครเสนอข่าวอยากขอความร่วมมือให้โฟกัสไปที่การทำงานของตนจะดีกว่า
นางสาวพันนิกาบอกด้วยว่านอกจากนี้ยังมีกรณีที่อดีตสื่อมวลชนคนหนึ่งไปโพสต์เฟซบุ๊ก
พาดพิงสร้างความเสียหายให้กับตัวเธอซึ่งขณะนี้พักกำลังหารือกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
แล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันหนักถึงขั้นมีศิลปินดาราไปสนับสนุนการโพสต์ในข้อความลักษณะความรุนแรงทางการเมือง
คือถ้าเป็นความเห็นต่างทางการเมืองโดยทั่วไปไม่มีใครติดใจ
แต่อันนี้มันเป็นข้อความว่าดักตบอย่างนี้ไง ทีนี้ค่ะนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ อืม
ก็บอกว่าทางพักไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะคะก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กไม่สร้างสรรค์
อยากให้สังคมสนใจการทำงานให้ประชาชนการทำงานในสภาของพักมากกว่า
เพราะตั้งแต่เปิดสภาพักอนาคตใหม่ได้หยิบยกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือ
ส่วนโซเชียลบางส่วนที่ไม่เห็นความตั้งใจในการทำงานของพักก็ไม่เป็นไร
ก็มีอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เขาไม่ได้ไปเม้นต์อะไรต่อในเจ้าของโพสต์หรือว่าโพสต์ต้นทางหรอก
แต่อันนี้เขาก็ไปโพสต์ของเขาเองนะครับพอมีกรณีนี้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รักทาทายัง เพราะทาทายังรักประเทศไทย แต่ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรยังไงนะเอาเป็นว่าเธอโพสต์ของเธออย่างเนี้ย ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เป็นกระแสในตอนนี้ทาขออนุญาตชี้แจงยอมรับว่าไปคอมเมนต์ข้อความในแอคเคาท์ของพี่ที่สนิทมาก
ไม่ทันคิดถึงผลที่ตามมาอยากจะขอโทษที่ไม่คิดและไตรตรองให้ดีกว่านี้
ตัวทาทาเองไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วส่วนเรื่องการเมืองก็ติดตามบ้างในฐานะพลเมืองไทยคนนึง
จากนี้จะระมัดระวังและคิดให้รอบครอบมากขึ้นก่อนแสดงความคิดเห็นใดกว่านี้
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือการเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันก็มีจุดเปราะบางอยู่นะ
แต่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดความปรองดองกันได้
พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นกันได้ด้วยดีได้เนี่ย
ตัวนักการเมืองเองเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง

ต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงความเห็น
คือแสดงความเห็นได้แต่อย่าให้มันต่อยอด
แล้วนำไปสู่ความขัดแย้งเพิ่มเติมในสังคมเลย
เดี๋ยวนี้โซเชียลไปไวจริงค่ะ